รับแล้วว่า ทางพรรคภูมิใจไทยจะมีการคุยกับท่านอย่างนี้ตรงนี้มีการอธิบาย คือไม่ใช่
เรื่องเรื่องการคุยตั้งรัฐบาลนะ
เป็นการคุยยินดีส่วนตัวนะครับแต่ได้ความรู้จักกันส่วนตัว
ความรักกันนะส่วนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คนละส่วนกับการร่วมรัฐบาลนะครับ
ก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่ท่านหัวหน้าภูมิใจไทยท่านได้ออกมาสัมภาษณ์นะก็
แต่ว่าเป็นเรื่องจริงนะเราได้คุยจริงครับ
คุยไลน์กับคุณอนุทินแบบขำๆแล้วก็ทางตัวท่านเองก็มีการคุยกับเพื่อนที่อยู่
ไทยบ้างอะไรอย่างนี้ดูแล้วเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์
เอาอย่างนี้ดีกว่าส่วนตัวผมนะ ผมมีคำตอบในใจอยู่แล้วนะฮะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขอให้ ให้เป็นมติ ของ กรรมการบริหารตรงขาพี่ด้าน มี รอยเหมือน
คำตอบคำตอบในใจนี่
ออกมานอกใจได้ไหมฮะตอนนี้พอจะได้ไหมครับ

ใช่ใช่สองสามวันนี้คือใช่พร้อมกับพรรคภูมิใจไทยที่เขาจะประกาศ ท่าที ไม่ไม่เกี่ยวไม่

ภายในต้นสัปดาห์หน้าเราเราจะทราบคำตอบแล้วใช่ไหมครับ
ชัดเจนเมื่อถึงวันนั้นครับ แสดงว่าก็คือจะประชุมกก
ไม่จริงหรอกครับ ยังไม่มีใครคุยอะเอางี้ดีกว่าวันนี้เนี่ยผมมาเป็นเลขาพรรคนะฮะ ผมเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าใครจะไปคุย คงคงไม่ใช่หรอกครับ

นะ ความเห็นของท่านก็ก็เป็นความเห็นหนึ่ง ที่จะต้องรับฟังนะครับ
คือแต่ละคนก็มีความคิดเห็นนะฮะ
เหมือนกันนะผมก็มีความคิดเห็นผม
แต่ว่าผมก็ต้องรักษามารยาทไว้อะ
อยู่ในใจดีกว่า เดี๋ยวถึงเวลาอีกสองสามวันก็คงจะชัดเจนนะครับ
เพราะว่าเพราะว่าถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ว่ามีการมีการเชื่อว่า
จากจุดยืนที่อดีตหัวหน้าพรรคประกาศเนี่ย
เป็นที่มาของเสียงที่ประชาธิปัตย์ได้ในวันนี้ครับ ไม่
ผมอย่างนี้นะปัจจัยในการเลือกตั้งเนี่ยมันมีหลายส่วนนะครับ
ที่ทำให้ประชาธิปัตย์ทั้งได้คะแนนและก็เสียคะแนนนะฮะ
แต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ย
มันก็คือสิ่งที่เราจะต้องนำมาเรียนรู้แค่นั้นนะครับ
คงจะไม่มีการไปโทษใครหรือว่าใครคนใดคนหนึ่งนะครับ
ประชาธิปัตย์เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่เป็นความผิดพลาดก็นำมาแก้ไข แล้วก็พยายามรวม ให้คนใน
ประชาธิปัตย์เนี่ยทุกๆคนเนี่ยที่มีศักยภาพเนี่ยมาช่วยงาน นี่คือเป้าหมายเลยครับ